แต่ตอนนี้ลงใต้กันบ้างค่ะไปดูเหตุการณ์ที่แชร์กันเยอะเหมือนกัน
เหตุการณ์วินมอเตอร์ไซค์ที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต
เขาไปปล้น นักท่องเที่ยวชาวจีน ค่ะ
ชาวเน็ตก็เอาคลิปนี้มาแชร์ต่อเพื่อเป็น
เพราะว่าเป็นกังวลแหละว่าภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยจะเสียหาย
ล่าสุดก็เจอชายในคลิปนะคะนำมาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ

นาทีที่ชายหนุ่มวินจักรยานยนต์
รับจ้างปล้นเงินนักท่องเที่ยวจีน
ซอยเก็บทรัพย์ป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ก็ถ่ายไว้และนำคลิปมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ซึ่งผู้คนต่างก็วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของชายในคลิป
ให้ตำรวจเร่งนำตัวมาลงโทษ
เพราะเกรงว่าจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้พันตำรวจโทสมศักดิ์ทองเกลี้ยงนะคะ
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบผู้เสียหายมาแจ้งความ
ยังไงก็ตามชุดสืบสวนก็ได้ออกติดตามตัวชายในคลิปจนพบค่ะ
ชื่อว่านายประเสริฐชัยโพธาวรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชพักอยู่ที่ห้องเช่า
ซอยตรงข้ามร้านนายกหมูกระทะ ถนนพระบารมีค่ะ
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ
โดยนายประเสริฐชัยเนี่ยยอมรับสารภาพว่าในเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนวันที่หนึ่งธันวาคม
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตระเวนรับส่งผู้โดยสาร
เมื่อมาถึงหน้าห้างสรรพสินค้าจังซีลอนก็ได้พบกับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ว่าจ้างให้ไปส่งที่ร้านนวดซอยเก็บทรัพย์โดยตกลงค่าโดยสารกันที่ หนึ่งพัน บาท
เมื่อถึงที่หมายปรากฏนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ยอมจ่าย
ก็เลยชิงเอาเงินในมือของนักท่องเที่ยวมา หนึ่งพัน บาท
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่พอใจโวยวายเสียงดังลั่นซอย
คนระแวกนั้นมามุงดูแล้วก็ถ่ายคลิป
ตัวเองจึงคืนเงินให้แล้วก็ขี่รถออกมาทันทีนะคะ
ภายหลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดี
ข้อหาใช้รถไม่ตรงตามประเภทที่จดทะเบียน
โดยเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท พร้อมตรวจสอบประวัติ
พบว่าเคยต้องโทษคดีลักทรัพย์ที่สถานีตำรวจภูทรเกาะสมุย

แล้วก็คดีลักทรัพย์ที่สถานีตำรวจภูธรป่าตองเมื่อปี สี่เก้า มาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ